คุณผู้ชมครับเราเริ่มต้นเบรกนี้กันด้วยเรื่องของขโมยขโจร
ทีนี้นะฮะมีขโมยไปขโมยฝาท่อระบายน้ำนะครับ
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ฝาท่อที่เป็นแบบตะแกงเหล็กหายไป สองสาม อันแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้
เหตุผลของการขโมยครั้งนี้เขาบอกว่าจะไปขายที่ร้านขายของเก่า
และจะเอาเงินมาเงินนั้นจะเอาไปเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์
จะขี่กลับบ้านน้ำมันมันหมดนะครับ
นายสันธนัทยางกระหงอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดราชบุรี
ถูกตำรวจภูทรบ้านโป่งนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
หลังจากที่เขาก่อเหตุขโมยฝาท่อระบายน้ำที่เป็นตะแกงเหล็กแบบที่เขา
ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพแบบนี้
ในพื้นที่ตำบลสวนกล้วยขโมยไปในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ต้องหารับสาภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงขโมยไปสองฝาเท่านั้น
โดยนำไปขายให้กับผู้รับซื้อของเก่า
แล้วนำเงินไปเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์ขี่กลับบ้าน
และต่อมาเห็นภาพตัวเองถูกแชร์ในโลกโซเชียลเกิดความกลัวครับ
ก็เลยหลบหนีก่อนจะถูกตามจับได้ในจังหวัดนครปฐมนะครับ ชั่งกิโลครับ โลละ เก้าบาทหรือเก้าบาทห้าสิบผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับชั่งกิโลโลเท่าไหร่ อืม แล้วได้กิโลอันหนึ่งอันอะ อันหนึ่งประมาณสามสิบโลมั้งครับ สามสิบเก้าสามอ๋อ แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรเอาตังค์ไปทำอะไรอ๋อ น้ำมันอะไรเอาไปจ่ายค่าน้ำมันเขาครับ พอดีผมขี่รถมาน้ำมันมันหมด
ด้านของตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์นะครับ

เพื่อสาธารณประโยชน์โดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือว่ารับของโจรนะครับ
โดยก่อนหน้านี้กล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุ
ก็สามารถบันทึกภาพของนายสันฮนัทไว้ได้
บรรทุกฝาท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
แล้วก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ

ถ้าคุณได้รู้ข้อมูลคุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลที่ผมจะเล่าให้ฟัง

ไม่มีตะแกงเหล็กตั้งกี่ท่อคุณรู้ไหมฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อบตสวนกล้วยสำรวจพบนะครับ
ท่อระบายน้ำทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กเนี่ย
ถูกคนร้ายขโมยฝาท่อตะแกงเหล็ก
หายไปกว่า เจ็ดสิบ ฝา
โอ้โห รวมมูลค่าความเสียหายที่อบต.
จะต้องมาดูแลรับผิดชอบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
แล้วนี่นายคนนี้เขาบอกเขาเอาไปสองฝาเหรอ?

นั่นน่ะสิหรือว่ามันมีเจ้าอื่นอย่างนี้เหรอคะ

ใช่ครับตอนนี้ทางตำรวจเองทางอบตเอง

แล้วก็สืบหาว่าใครขโมยตะแกงเหล็กไปอีก
เมื่อกี้ไงเห็นกล้องวงจรปิดมันแอบอยู่ตรงสุมทุมพุ่มไม้
น่าจับภาพได้นะคะมิจฉาชีพเหล่านี้